การติดฉลากแสดงข้อมูลการใช้พลังงานในอาคารนั้น
เป็นเครื่องยืนยันมาตรฐานของอาคารว่าสามารถประหยัดพลังงานได้
ปัจจุบันก็มีอาคารธุรกิจต่างที่ผ่านเกณฑ์ประหยัดพลังงาน
ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานทั้งหมด ห้าสิบสาม แห่งด้วยกัน ติดตามจากรายงานครับ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน จัดสัมมนา
แถลงการดำเนินงาน โครงการขยายผลติดฉลากแสดงข้อมูลการใช้พลังงานสำหรับอาคารธุรกิจ ซึ่งปัจจุบันมีอาคารธุรกิจที่ได้รับการประเมินแล้ว ห้าสิบสาม อาคาร เป็นประเภทสำนักงาน สามสิบเอ็ด แห่ง ประเภทห้างสรรพสินค้า
ประเภทโรงแรม ห้า แห่ง และประเภทโรงพยาบาล สาม แห่ง
เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดกฎกระทรวง
และหลักเกณฑ์วิธีการในการออกแบบอาคาร
อดคล้องกับแผนพัฒนาประสิทธิภาพอาคาร
ภายใต้แผนอนุรักษ์พลังงาน ยี่สิบ ปี
พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้า

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของอาคารอาคารสำนักงานนะครับ
แล้วก็จะมีพวกโรงแรมโรงพยาบาลด้วยนะครับ
ผลที่ได้มาทั้ง ห้าสิบสาม แห่งนะครับ
ที่ที่ได้ตัวสลากเนี่ยนะฮะ
ก็จะทำให้เกิดผลประหยัดนะครับของพลังงานเนี่ย

ถ้าคิดเป็นหน่วยก็ห้าล้าน ห้าล้านหน่วยต่อปี
ถ้าคิดเป็นเงินก็ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทครับ
ปัจจุบันอาคารธุรกิจได้เล็งเห็นความสำคัญ

ซึ่งสามารถลดการใช้พลังงานได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ก็อาคารธุรกิจหรืออาคารออฟฟิศ
ก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็เราเป็นอาคารขนาดใหญ่
ในแต่ละเดือนหรือแต่ละปีเนี่ยเราใช้พลังงานเยอะนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าถ้าเกิดเรามีอุปกรณ์
หรือมีการออกแบบติดตั้งอุปกรณ์ที่ประหยัดไฟได้เนี่ย
ก็สามารถช่วยลดการใช้ไฟฟ้าได้ได้เยอะนะครับ
แล้วก็ช่วยลดการใช้ไฟฟ้าในภาพรวมของประเทศได้
อาคารที่มีการติดฉลากแสดงข้อมูลการใช้พลังงานในอาคาร
จะเป็นเครื่องยืนยันมาตรฐานของอาคาร
ต่อผู้ซื้อผู้เช่าผู้ใช้อาคารทั่วไป
ได้รับทราบข้อมูลก่อนการตัดสินใจ

เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการอนุรักษ์พลังงานอย่างจริงจัง